เรื่องราวที่ก่อนหน้านี้ครูเกษียณท่านหนึ่งที่จังหวัดลำปาง
นำเอกสารมาร้องเรียนต่อผู้สื่อข่าวเลยนะ
บอกว่าเธอเองนะครับถูกพอโรงเรียนดังในจังหวัดลำปางไหว้วานให้เธอ
ไปกู้ยืมเงินคนอื่นมาเพื่อให้พอเอาไปใช้
แล้วก็ด้วยความเชื่อใจต่างนานานะครับ
คนอื่นก็ให้เธอกู้ยืมเงินมาแล้วก็เอาเงินไปให้พอ.
แล้วปรากฏว่าคุณครูเกษียณท่านนี้
ก็ไปทวงถามจากพอพอเอาเงินไปคืนคนอื่นเขาไหม
ที่ฉันต้องยืมมาให้ปรากฏว่าพอบ่ายเบี่ยงมาโดยตลอด
จนเธอต้องขายทรัพย์สินของตัวเองใช้หนี้แทนพอไป๓ล้านบาท
แล้วก็ไปตรวจสอบพบว่าบ้านของพอเนี่ย
โอ้โหอย่างกับคฤหาดมีอยู่สามหลังมีรถอีกห้าคัน
แล้วก็มีรีสอร์ทต่างด้วยใช้เงินอู้ฟู้เลย
มีทรัพย์สินเป็นสิบสิบล้าน
เรื่องนี้กลายเป็นเหตุการณ์ที่จำเป็นจะต้องตรวจสอบกันต่อนะครับ
ขณะที่ผู้มนวยการโรงเรียนชื่อดังคนนี้ยังเก็บตัวเงียบอยู่เลยนะ
นายสมเกียจปงจันตารักษาราชการแทนผู้มนวยการ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาลำปางเขต๑
บอกถึงความคืบหน้ากรณีอดีตครูเกษียณราชการร้องเรียนถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ของผู้มนวยการโรงเรียนชื่อดังในจังหวัดลำปางนะครับ
ที่มีการใช้จ่ายเงินผิดปกติ
โดยยืนยันว่าตอนนี้ได้เร่งดำเนินการตรวจสอบอย่างเต็มที่นะครับ
ซึ่งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงได้เรียกผู้เสียหายทั้ง สิบเอ็ด คนมาให้ข้อมูลแล้ว
และได้ลงพื้นที่ไปสืบหาข้อเท็จจริงที่โรงเรียนแล้ว
ว่าจะสรุปผลเบื้องต้นได้ภายในสัปดาห์หน้า
แต่ขณะนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้นะครับ
ขณะเดียวกันภูมิในการโรงเรียนที่ถูกร้องเรียนก็ยังคงเก็บตัวเงียบ

สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินสำนักตรวจสอบพิเศษภาคเก้าลำปาง
บอกว่าเร่งสอบปากคำบุคลากรในโรงเรียน
บางส่วนแล้วรวมทั้งประสานให้อดีตครูที่ร้องเรียน

เพื่อตรวจสอบการใช้จ่ายเงินของภูมิในการโรงเรียนท่านนี้
ซึ่งเบื้องต้นอดีตครูได้นำบันทึกรายจ่าย
ของผู้มนวยการโรงเรียนออกมาเปิดเผย
โดยบางเดือนมียอดรายจ่ายสูงกว่า หนึ่ง ล้านบาทด้วยนะครับ

บางคนถูกยืมเงินเป็นจำนวนกว่า เก้าแสนบาทนะฮะ
แล้วก็บางคนที่คุณครูเกษียณยืมไปให้
ก็ทวงเงินจากคุณครูเกษียณท่านนี้

ก็พอยืมไปตอนนี้นะฮะก็มีเป็นเรื่องเป็นราวแล้วครับ
เพราะว่าผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบด้วยเหมือนกัน
พบบ้านของพอหลายหลัง
หลังอย่างที่ผมบอกรถอีกห้าคัน
มีการสร้างบ้านมีรีสอร์ทมีโรงแรมมั่นรูดด้วยนะ นะครับ
แต่เรื่องนี้ต้องรอให้ตรวจสอบโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
มีบ้านมีรถมีโรงแรมมีกิจการเป็นของตัวเอง